ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะสำหรับข่าวนี้ปฏิหารสุดเลยนะคะ
เกิดขึ้นกับสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้คือเมื่อวานนี้
ไปวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม ถูกต้อง
ตัวเธอเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมบูชาพญานาค
ขอพรให้เปิดขุมทรัพย์จะสำริดผล
ถึงขนาดที่ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขห้าเก้าเมื่อวานนี้ ค่ะ
ร้อยหกสิบเก้าใบ โอ้ดูภาพไปเลยชัด
รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยเธอบอกว่าตั้งใจจะมอบเงินทุกบาททุกสตางค์
ที่ได้จากการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ให้กับการสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า
ที่เธอสร้างอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือองค์นี้ในภาพนั่นเอง ใช่ค่ะ
และหนึ่งในของขลังที่เฟี้ยวฟ้าบูชาแล้วก็พกติดตัวอยู่ตลอดก็คือ
สร้อยนาคาที่เธอเจอในก้อนหินนั่นเอง
แจ๊กกะรีนของเรามีโอกาสไปสัมภาษณ์มาสดร้อนนะคะ
ไปฟังความขลังกันอีกสักรอบเห็นบอกว่างวดก่อนเนี่ยก็ถูกกันยกแผงกันเลยทีเดียว
เจอแล้วท่านก็คืออยู่ในหิน
ต่อหน้าชาวบ้านต่อหน้าเจ้าอาวาสใช่ค่ะ
ก็เลยแบบอยากจะให้คนได้สวดมนต์ถึงท่าน

งวดล่าสุดคนถูกลอตเตอรี่กับน้องอิมเยอะมาก
คนที่บูชานะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นพ่ออิมนะ
คิดว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ก็ถือว่าเป็นการเอาเงินไปสร้างบุญเรียกว่า

ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าอาจจะเป็นอานิสงส์ผลบุญ

ก็เลยทำให้เธอถูกรางวัลร้ายต่อหลายงวดแล้วครั้งนี้
ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถูก